มีผู้ชายคนนึงเขาคุ้มคลั่งเขาอลวาด
ปีนขึ้นไปบนหอพักชั้น๓
แล้วหลังจากนั้นนอนเล่นมือถือมีการตะโกนว่าอยากตาย
เท่านั้นไม่พอค่ะบุกเข้าไปในห้องของผู้หญิง
ผู้หญิงก็ต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดท้ายที่สุด
ชายคุ้มคลั่งกระโดดลงมาเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเช้ามืดที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพทหลางก็ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาในห้องพัก
แล้วก็กระโดดตึกสูงสามชั้นกระโดดลงมาเสียชีวิตนะคะ
พอเจ้าหน้าที่เดินทางไปตรวจสอบ
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีศพอยู่บนหลังคากันศาสตร์
ของร้านขายเสื้อผ้าอยู่ติดกับหอพัก
ที่พื้นที่ตำบลศรีสุนทรอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต

อายุสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
ผิวสีคล้ำไม่สวมเสื้อ

สภาพคือนอนคว่ำหน้าเสียชีวิต
ทีนี้กู้ภัยก็เลยต้องนำศพลงมา
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเบื้องต้น
ปรากฏว่ามีบาดแผลที่กลางศีรษะ

ในตัวของศพผู้ตายเนี่ยนะคะก็พบโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง
เจ้าของหอพักค่ะเล่าให้ฟัง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุมีคนร้ายปีนขึ้นไปบนหลังคา
แล้วก็กระโดดเข้าไปในห้องพักของผู้หญิงคนหนึ่ง
ก็เลยต้องรีบแจ้งให้ตำรวจมาตรวจสอบ
ส่วนผู้หญิงที่ตกเป็นผู้เสียหาย
บอกว่าโดนคนร้ายบุกเข้ามาในห้องพัก

ว่าตัวเธอเป็นพนักงานโรงแรม
หลังจากเลิกงานสักช่วงเที่ยงคืน

ได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนอยู่ที่หลังคา

เธอก็เอ๊ะเสียงอะไรเหมือนเสียงคนเปิดผ้าม่านดู
เห็นคนร้ายนอนเล่นโทรศัพท์มือถืออยู่

ผู้ชายคนนี้ตะโกนว่าอยากตายอยากตาย
เธอก็กลัวเลยโทรศัพท์ไปแจ้งเจ้าของหอพัก
หลังจากนั้นนะผู้ชายคนนี้ที่เขาคุ้มคลั่ง
เขาปีนหน้าต่างแล้วก็เข้ามาในห้องของผู้เสียหาย

เปิดประตูวิ่งออกไปขอความช่วยเหลือ
หลังจากนั้นตำรวจเดินทางมาถึง

ผู้ชายคุ้มคลั่งก็กระโดดลงมาเสียชีวิตแล้วนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่รวมถึงเจ้าของหอพัก

ปรากฏว่าคนร้ายได้รื้อค้นทรัพย์สินในห้องกระจุยกระจายเลย

ส่วนทรัพย์สินในห้องพักที่เป็นของมีค่า

ศพเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งไปให้แพทย์ตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ว่าร่างกายมีสารเสพติดหรือเปล่า
แล้วก็ติดต่อหาญาติเพื่อให้นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ ครับ